เป็นเครื่องบินที่จะออกเดินทางไปยังนครเซี่ยงไฮค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงขัดขวางไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่
เก็บทั้งทางเชื่อมเกตระหว่างเครื่องบินกับตัวเกตแล้วก็ไม่ยอมให้เครื่องขึ้นค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยทั้งกัป
ทั้งพนักงานลูกเรือทุกคนก็พยายามจะอธิบายให้กับผู้หญิงคนนี้ แล้วก็พยายามอธิบายให้ผู้โดยสารในเครื่องกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ชีวิตฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะเครื่องบินไม่ขึ้นสัก
มีผู้หญิงคนนึงนะเขามาขวางทั้งมีการนั่งขวาง
ให้เจ้าหน้าที่เก็บทางเดินเชื่อมระหว่างเกรดกับเครื่องบิน
ยืนขวางตรงประตูทำทุกวิถีทางไม่ให้เครื่องบินขึ้น
ทุกคนก็คล่องใจว่าทำไมต้องทำขนาดนี้
ผู้หญิงคนนั้นเขาตอบว่าไงรู้ไหม

คุณผู้โดยสารลูกเรือ๑๖๐ชีวิต
เขารอขึ้นเครื่องอยู่เขาพร้อมกันหมดแล้วอะ
ลูกสาวคุณช้อปปิ้งเพลินอยู่ดิวตี้ฟรี

สุดท้ายค่ะด้วยความพยายามของลูกเรือก็สามารถทำให้เครื่องเนี่ย
Take off หรือว่าขึ้นบินได้ในอีก สามสิบ นาทีต่อมาจากเวลาที่กำหนด
คือผู้หญิงคนนี้ก็ยอมให้เครื่องออกโดยที่ลูกสาวก็ยังไม่มาขึ้นเครื่องอยู่ดี

คลิปนี้นะคะพอถูกแชร์ในโลกโซเชียลพร้อมเสียงประนามของผู้โดยสารนะ

เห็นแก่ตัวมากมากมาก
มาก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเที่ยวบินระหว่างประเทศนะคะ
อย่างที่บอกว่าจะออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
ใช้เวลาสี่ชั่วโมงมุ่งหน้านครเซี่ยงไฮ

ถึงที่หมายล่าช้าไปกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ซึ่งสายการบินนี้ก็ออกมาประนามผู้โดยสารสองคนนี้ด้วย
เขาบอกว่าเป็นพฤติกรรมที่ไร้อารยธรรมมาก
และทางสำนักงานการท่องเที่ยวจีนก็เตรียมสอบสวนเหตุการณ์นี้
และอาจจะนำไปสู่การลงโทษสองแม่ลูกคู่นี้ด้วย